การตำรวจภูทรจังหวัดปฐุมธานีมีการเรียกประชุมชุดสืบสวน
ให้เร่งสอบสวนพนักงานโรงกระสาปยี่สิบคนนะครับ
หลังจากเหรียญกระสาปที่ระลึกเฉลิมพระเกียรติ
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีหายไป ห้าสิบ เหรียญนะครับ
และเชื่อว่าคนในจะมีส่วนรู้เห็นกับเรื่องนี้
พลตำรวจตรีถาวรขาวสะอาดผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดปฐุมธานี
เรียกประชุมชุดสืบสวนเพื่อเร่งรัดคลี่คลายคดีเหรียญกระสาปที่ระลึก
เนื่องในโอกาสพระราชพิธีเฉลิมพระชนมายุห้ารอบ สอง เมษายน สองพันห้าร้อย
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
ซึ่งเป็นเหรียญทองคำขัดเงาจำหน่ายราคาเหรียญละสามหมื่นบาท
หายไปจากโรงกระสาปตะบนครองหนึ่งอำเภอครองหลวงจังหวัดปฐุมธานี
จำนวน ห้าสิบ เหรียญรวมมูลค่ากว่า หนึ่งล้านห้าแสนบาท
ด้านพันธุ์ตำรวจโทสุวิทย์ปะกำแหงรองสารวัตรสอบสวน
ตำรวจภูทรครองหลวงเรียกผู้ต้องสงสัยที่ทำงานในโรงงานกระสาป
จำนวน ยี่สิบ คนมาสอบปากคำเพิ่มเติมนะครับ
รวมทั้งได้มีการทำแผนที่เส้นทางเข้าออกโรงกระสาปด้วย
เจ้าหน้าที่คาดว่าคนร้ายที่ขโมยน่าจะเป็นคนใน
จึงเป็นไปไม่ได้ที่คนนอกจะเข้าไปขโมยที่โรงกระสาป
โดยเจ้าหน้าที่ได้เจาะจงไปที่สามคนที่ถือกุญแจตู้เซฟที่เก็บเหรียญที่บรรลึก
หลังพบบริเวณตู้เซฟไม่มีร่องรอยของการงัดแงะแต่อย่างใดนะครับ
สำหรับเหรียญดังกล่าวนั้นหายไปตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมา
แต่สาเหตุที่โรงกษาปเพิ่งจะเข้าแจ้งความเพราะว่าต้องรอการตรวจสอบภายในก่อนครับ